วันนี้มีความคืบหน้านะคะก็ปรากฏว่าล่าสุดจับโจรได้แล้วนะคะ
จับคนที่มาเอากระเป๋าไปได้แล้วโดยคุณเกรสนี่แหละ
เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยในการตามจับคนที่เอากระเป๋าไป นะคะ โอ้
คุณเกรสแถลงข่าวเมื่อตอนสายที่ผ่านมาค่ะบอกว่าเธอเองนี่แหละค่ะ
เป็นคนวางแผนล่อซื้อ ล่อซื้อเองเลยคุณณัฐพงศ์โอ้โห ครับ
จนสุดท้ายตำรวจเนี่ยจับกลุ่มคนร้ายได้ เขาบอกว่าหลังจากที่โพสต์แจ้งข่าวไปเมื่อวันศุกร์
ตอนเย็นเนี่ยเธอก็ไม่หยุดนะเธอก็ตามหาเบาะแสจากร้านรับซื้อกระเป๋ามือสอง
จนรู้ว่ามีคนต้องสงสัยมาขายกระเป๋าก่อนหน้านี้แล้วเช็คเช็คแล้วเนี่ยปรากฏว่าแบบเดียวกันเป๊ะเลย
ก็เขาก็เลยแจ้งให้คุณเกรซรู้ว่ามีคนมานะมีคนมาขายรายการต่างๆที่เขาเขาเขียนไว้ที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
มันตรงกันเป๊ะเลย ก็เลยให้คนรับซื้อกระเป๋าเนี่ยนัดแนะกับคนร้าย ที่จะมาขายของนะคะ
อีกล็อตหนึ่งอีกที่หนึ่งขายไปแล้วล็อตหนึ่งจะขายอีกล็อตหนึ่งนะคะก็นัดกันอีกที่หนึ่ง
คุณเกรซก็ไปมีตำรวจห้านายตามไปด้วยเช็ครูปพรรณสันฐานเป็นคนร้ายคนนั้นจริงๆค่ะ
ตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะคะคุณเกรซเมื่อสักครู่นี้เราเห็นซุ่มอยู่บนรถนะคะ
เดินตรงปรี่ไปจับกลุ่มคนร้ายด้วยตัวเองเลยนะคะก็สรุปว่าได้กระเป๋าคืนมาทุกใบนะคะ โอ้โห
สุดยอด มากเลย อืม โชค ดีจริงๆ ครับ
คือต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้ผลมากกับการที่เธอโพสต์ลงในสื่อออนไลน์
เพราะว่าคนที่รับซื้อกระเป๋ามือสองก็เช็คลิสต์เลยค่ะมันตรงรายการมันตรง
เขาเลยแจ้งให้คุณเกรททราบแล้วนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้ในที่สุดนะคะ

คนร้ายเนี่ยค่ะเป็นช่างตัดผมนะคะรับสารภาพ
เป็นช่างตัดผมร้านอยู่แถวพระรามสอง
ปีนบ้านคุณเกรสเข้าไปเองนะคะตอนนี้อยู่ที่ศาลเรียบร้อยค่ะ
เพราะว่ามีคดีลักขโมยติดตัวมาอยู่แล้วด้วยค่ะ
คุณเกรซก็ฝากขอบคุณสื่อมวลชนและพลังโซเชียลที่ทำให้เธอจับคนร้ายได้พร้อมกระเป๋ากลับคืนมาทั้งหมดนะคะ
ตอนนี้ก็เลยได้ฉายาใหม่นาตาชาโรมานอฟ นักสืบรัสเซียนะคะ
นี่ค่ะโอ้โหเป็นสายสืบรัสเซียจับคนร้ายด้วยตัวเองเลยค่ะ
บุกจับเลยคือเราอยู่ใกล้ๆตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารออยู่บนรถ standby บนรถแล้วก็
พอเขากำลังรวบหรือรวบได้แล้วแล้วก็โอเคเข้าไป
คือเขาบอกว่าเขาสืบรู้เองค่ะว่าบ้านนี้คือบ้านของนักแสดงเป็นบ้านของเกรสอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้น
ไม่ได้พูดอะไรกับเขาสักคำเลยค่ะไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ไม่ได้อะไร
คนร้ายถูกฝากขังไว้ที่ศาลนะคะแล้วก็จะถูกขังไว้ ไม่แน่ใจประมาณแปดสิบสี่วันหรืออะไร
ก็จะมีการขึ้นศาลแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายกันอีกทีระหว่างร้านรับซื้อกับทางกับทางคนร้ายจริงๆใช่ค่ะ ใช้เวลาสองวันเท่านั้นเอง แต่ก็ต้องบอกว่าคือเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วมาก นะคะ อืมใช่